ส่วนเมื่อวานนี้มีข้อมูลออกมาว่า
นักแสดงวัยรุ่นชื่อดังคือแพรวานิชาพัฒน์
หรือว่าแพรวารักติดไซเลน เออนะฮะประกาศผ่านโซเชียลบอกว่าเธอนั้นก็ติดโควิด สิบ อันนี้รู้จัก เลยใช่ค่ะ
แล้วก็กลัวเหลือเกินไม่รู้ว่าไปติดมาจากไหนด้วย
และกลัวจะแพร่เชื้อให้กับคนอื่นด้วยนะครับ
ขณะที่คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับเธอ
ตอนนี้ให้ศิลปินดาบรากักตัวอยู่ที่บ้านแล้ว
ใช่เพราะเอาจริงเวลาย้อนไปดูไทม์ไลน์ของน้อง
คือน้องก็ไปทำกิจกรรมเยอะ
มีไปประชุมกับบริษัทไปออกงานต่าง
ซึ่งกลุ่มคนมันก็เยอะมากไงคุณสืบสกุล
คือเมื่อวานนี้ตอนเย็นนะฮะแพรวานิชาพัฒน์
ดาราสาวที่โด่งดังจากซีรีส์ฮอร์โมน
แล้วก็เพลงรักติดไซเลนโพสต์ผลตรวจ
ว่าเธอนั้นติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ
คือก่อนที่เธอจะโพสต์มันมีกระแสข่าวลือออกมาอยู่แล้ว
ดาราสาววัยรุ่นคนหนึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็แชร์กันในโลกโซเชียลเป็นใครเป็นใคร
ท้ายที่สุดเนี่ยแพรวาเองออกมาโพสต์เองนะฮะ
แล้วเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบห้า มีนาคม
คือรู้สึกปวดหัวตัวอุ่น
ตอนนั้นวัดไข้ได้ สามสิบหกจุดห้า องศา
ก็เลยกินยาแก้ปวดหัวแล้วก็นอนพัก
พอตื่นมาตอนเช้าของวันที่สิบหกมีนาคมคือวันจันทร์
ไม่ปวดหัวแล้วนะกินยาแก้ปวดหัวไปแล้ว

แต่ว่ารู้สึกว่าตัวรุมอุ่น
วัดไข้อีกทีโอ้โหสามสิบเจ็ดองศา
กังวลว่าตัวเองจะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เลยตัดสินใจครับไปตรวจหาเชื้อ
ที่โรงพยาบาลพญาไทยสองทันทีนะฮะ
กระทั่งเช้าเมื่อวานนี้คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม
ได้รับสายตรงจากคุณหมอว่าผลการตรวจออกมาแล้วคุณ

โดยที่ยังเป็นอาการขั้นแรกเชื้อยังไม่ลงปอด
หลังจากนี้จะเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาล
รอดูอาการให้ครบสิบสี่วัน
นี้เธอก็ไม่ทราบนะครับว่าตัวเธอเองติดเชื้อมาจากใคร
มาจากไหนที่ไหนและก็ไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศมา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการหาที่มาของโรค
คนที่ติดเชื้อเขาต้องพยายามนะ
แล้วคุณหมอเขาต้องพยายามสอบสวนโลกว่าติดมาจากใคร
จะได้หาที่มาหาต้นต่อและที่สำคัญ
จะได้ป้องกันคนอื่นรอบข้างและสัมพันธ์ใกล้ชิดอีก
ค่ะเธอเองก็พยายามติดต่อกับคนที่อยู่ใกล้ชิดเธอ
คนที่เคยร่วมงานด้วยตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม

จะได้แจ้งข่าวแล้วก็ให้บุคคลเหล่านั้นไปตรวจ
แล้วว่ากักตัวสิบสี่วันเพื่อดูอาการต่อไปด้วย
ใช่ค่ะคือหลังจากที่น้องเขาโพสต์

บอกว่าไทม์ไลน์ของแพร่ทั้งหมดกำลังเรียบเรียงนะคะ
ตอนนี้มีการแชร์ไทม์ไลน์มั่วไปหมด
แพร่จะมาโพสต์ไทม์ไลน์จริงให้นะคะ
แล้วก็บอกว่ารบกวนอย่าเพิ่งแชร์อันที่ไม่ชัวร์

ว่าไปงานมอบรางวัลดนตรี
แล้วก็ไป ทำหน้ากากผ้ากับ ทางแกรมมี่ นะ ฮะหรือว่าไปอีกหลายที่เนี่ยนะฮะ แต่ ตอนนี้ต้อง รอน้องแพรวาเนี่ย ไปทำหน้ากาก อนามัย อ่า ใช่ ค่ะ ถูก ต้องค่ะ

นี่แล้วก็ดิฉันเข้าไปดูในไอ จีของคุณแม่น้องแพรวานะครับ
คุณแม่บอกว่าแพรวาเครียดร้องไห้เสียใจ
บอกว่าหนูกลัวจะแพร่เชื้อให้คนรอบข้างค่ะ
สงสารลูกไม่ได้ห่วงตัวเองเราจะผ่านไปด้วยกันนะลูก
อันนี้แม่ของน้องเขียนแฮชแท็กเอาไว้
ก็มีการออกมาตรการให้พนักงานให้นักแสดงในสังกัดทุกคน
ตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง
ให้เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการรวมถึงกักตัวอยู่ในที่พักอาศัย
เพื่อหลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตแล้วก็สัมผัสกับผู้อื่นเป็นเวลาสิบสี่วัน
แล้วหลังจากนี้เนี่ยนะคะคือเอาง่ายคุณผู้ชม
เพื่อพ่นยาฆ่าเชื้อจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะคะ นะครับ
แล้วก็มีกิจกรรมหนึ่งนะฮะที่บอกว่าเป็นการทำหน้ากากผ้านะฮะกัน
กับแกรมมี่หรือเปล่านะครับแล้วก็มีภาพถ่ายออกมา
ที่ถ่ายใกล้ชิดกับคุณบอยทะกลเกียรตินะแล้วก็ศิลปินดาราอีกหลายคนนะครับ
ซึ่งคุณบอยทะกลเกียรติผู้บริหารช่องวัน สามสิบ
ก็มีมาตรการให้ศิลปินนักแสดงและก็พนักงานทุกคน
ที่เข้าร่วมงานพร้อมกับแพรวาในวันที่ สิบเอ็ด มีนา
คมก็คือเขาไปทำกิจกรรมหน้ากากอนามัยแบบผ้ากัน
ให้ศิลปินดาราทำเป็นต้นแบบทำเป็นตัวอย่าง
แล้วก็ให้ประชาชนหรือว่าแฟนคลับอะไรเข้ามาร่วมกันทำอย่างนี้นะฮะ

กักตัวเองจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
ระหว่างนี้หากบุคคลใดมีอาการไข้ไม่สบาย

ซึ่งเมื่อวานนี้คุณกั้งนะ
ศิลปินที่ใส่ชุดสีชมพูด้านหน้าใช่ไหม

ก็ไปตรวจเชื้อโควิดสิบเก้าที่โรงพยาบาลนะฮะ
แล้วก็คุณแน็ตอนิพรนะครับ
ก็ไปตรวจเชื้อโควิดด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ
ก็ประกาศให้ศิลปินและทีมงานที่ใกล้ชิดกับแพรวานี่
ในวันที่ไปรับรางวัลนะ

ก็งานจัดขึ้นวันที่เก้ามีนาคมนะครับ
ก็มีศิลปินมากมายได้ไปร่วมงาน
อยู่ใกล้ชิดกันหมดนะฮะ เขาก็ร้องด้วยกันเต้นด้วยกัน
ก็บอกว่าขอให้กักตัวเองด้วยนะครับ
กักตัวเองเฝ้าระวังกันจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมด้วยนะครับ